เป็นการแสดงแต่ละชุดแต่ละตอนของการแสดงโขนนั้นนะครับ
มันต้องเริ่มจากการฝึกฝนขั้นพื้นฐาน
อีกครั้งนะครับมันต้องมีการอดทนนะครับเข้มแข็ง
แล้วก็เด็กจะต้องรู้ถึงระเบียบวินัยนะครับ
ซึ่งเด็กโขนทุกคนจะเข้าใจในเรื่องนี้ดี
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงน้องอาร์มกันดูคุณน้องอาร์มว่ายังไง โอ้ยไม่ไหวครับเจ็บครับพอแล้ว พอเขาไปถามน้องอาร์มน้องอาร์มเขาก็บอกว่าโอ้ยตั้งแต่ทำท่าแบบ
นี้นะเดินไม่เคยตรงเลย

ยอมเจ็บปวด แมงมุมเลย
ไม่ใช่ทุกคนแหละคุณถ้าเกิดว่าจะฝึกโขนเนี่ย
ก็จะต้องผ่านการถีบเหลี่ยมแบบนี้
ฉันก็เคยเดินปกติฉันก็เดินปกติ

เอาล่ะสำหรับการฝึกหัดโขนเบื้องต้นนะคะ
นักเรียนทุกคนก็จะต้องฝึกหัดท่าทางต่าง
มันก็จะมีท่าตบเข่าท้องสะเอวเต้นเสา
ถีบเหลี่ยมฉีกขาหกเขมรตีรังกาต่างนะคะ
โดยท่าถีบเหลี่ยมเป็นท่าบังคับเลยเห็นไหม
แล้วก็ควบคุมอวัยวะร่างกายให้อยู่ในท่าที่ต้องการนะคะ
ซึ่งครูจะให้นักเรียนยืนเอาหลังชิดแนบกับเสาหรือว่าฝาผนัง
และให้นักเรียนย่อเข่าลงให้ได้ฉาก
หลังจากนั้นนะคะก็จะเอาเข่าทั้งสองข้างเนี่ย
ถีบออกไป ให้ลักษณะมันเป็นเหมือนมุมเหลี่ยม

แล้วก็ครูจะนั่งลงกับพื้นยกเท้า
ฝ่าเท้ายันที่หน้าขาของนักเรียนนะคะ
ตรงบริเวณหัวเข่าด้านในนะคะแล้วก็นี่แหละก็จะเป็นวิธีการที่ฝึกโขนได้ดี
แล้วก็ทรมานมากดิฉันบอกเลยผ่านประสบการณ์นี้มาแล้ว
คือจริงเนี่ยผู้หญิงไม่ต้องทำหรอกแต่ดิฉันอยากรู้

ผู้หญิงอาจจะต้องฝึกตั้งวงดัดมืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
แต่ว่าวันพรุ่งนี้ติดตามกันต่อนะ ค่ะมาเจอกับหมอไก่นะคะ
เรื่องราวของการจัดโต๊ะทำงานอย่างไรนะคะให้มีโงเห้งมีฮวงจุ้ยที่ดี

คุณบุ๊คสองคนเตรียมตัวไว้แล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้มาฟังหมอไก่จะบอกวิธีการด้วยนะคะ เอาละหมดเวลาแล้วนะครับเจอกัน
วันพรุ่งนี้เก้าโมงเช้าถึงสิบโมงเช้าส่วนช่วงนี้ต้องลาไปแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ